อันนี้เปลี่ยนไปดูเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างค่ะ
เพราะคุณผู้ชมต้องไปดูสภาพของรถ

มีกล้องหน้ารถจับภาพไว้ได้ด้วยค่ะ

โอ้โหฝุ่นตลบแบบเหมือนกับในหนังเลยอะ

แต่อันนี้ไม่ใช่หนังนะคะแล้วคนที่อยู่ตรงนั้นเห็นไหมตรงสี่แยก
ที่วิ่งออกไปเกือบโดนแล้วคุณอริยา
ลูกศรเนี้ยลูกศรเนี่ยผู้ชายคนที่ ไม่โดน ผู้ชายคนนั้นวิ่งออกไป
ไม่โดนค่ะรอดค่ะแล้วคนในรถเช่นเดียวกัน
จุดเกิดเหตุที่ไหนอยู่ที่นะคะคือตรงนี้มันเป็นถนนสี่ช่องจราจร
อยู่ที่ถนนสายร้อยเอ็ดมหาสารคามเป็นสี่แยกไฟแดงบ้านโนนเมืองค่ะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะเหตุการณ์เนี่ยเกิดเมื่อวานนี้นี่แหละ
คุณผู้ชมก็เห็นอยู่ว่ามันเกิดอะไรคือลักษณะเหมือนเขาเสียหลักมาแล้วขึ้นเกาะกลางแบบนั้น
สภาพรถนี่ไม่ต้องพูดถึงหงายท้องล้อชี้ฟ้าห้องโดยสารนี่ยุบนะคะพังเสียหายยับเยิน
มีน้ำมันน้ำมันเนี่ยไหลออกจากถังมีคราบน้ำมันเครื่องนี่อยู่เกลื่อนถนนเลย
มีผู้บาดเจ็บสี่คนค่ะนะคะคนขับเนี่ยชื่อว่านายอิมยาทวีสุขอายุสามสิบแปดปีนะคะ
และอีกสามคนที่อยู่ในรถก็จะมีนางเพ็ญพักนางสาวชนันพรแล้วก็มี
คือนางสาวชะนันพรนี่ก็ยังเป็นเด็กอยู่นะคะน้องอายุสิบเจ็ดปีรวมไปถึงมีเด็กหญิงวัยสิบสองปี
น้องน้ำเพชรอยู่ในรถด้วยอาสากู้ภัยเร่งให้การช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดละค่ะ
นี่ก็คือกลุ่มของผู้บาดเจ็บทั้งหมด สอบถามตัวคนขับรถนายอิมยาสเขาเล่าแบบนี้ว่า
ตอนก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็ขับรถมากับครอบครัวนี่แหละที่มาด้วยกันอยากจะเข้าตัวเมืองร้อยเอ็ดค่ะ
มาถึงจุดเกิดเหตุเขาบอกแบบนี้คุณผู้ชมฟังแล้วมันเป็นอุทาหรณ์นะ
เห็นสัญญาณไฟแดงมันกระชั้นมากคือกระชั้นชิดแล้ว
ตัวเองตัดสินใจเบรกรถกระทันหันแล้วรถมันเกิดหมุนคว้างค่ะ
เสียหลักสุดท้ายพลิกคว่ำอย่างที่เห็นค่ะ มาผมกำลังมุ่งหน้าไปจะไปก็จะไปแมคโครกัน เสร็จแล้วทีเนี้ยไฟอะผมขับมามันอยู่ดีมันแดง
ก็ดีที่ไม่ได้ไปชนพวกเสาไฟฟ้าอะไรด้วย
ก็ไม่มีสิ่งของทางราชการเสียหายนะ
กู้ภัยก็เอาทรายมากลบคราบน้ำมันที่มันกระจายเกลื่อนถนน
ก็มีการประสานรถยกไปเก็บกู้ซากรถไปอู่ซ่อมรถ
ก็อย่างที่บอกว่าแต่ละคนได้รับบาดเจ็บ
แต่ว่าไม่ถึงแก่ชีวิตอันนี้โชคดี
เรื่องของไฟเขียวไฟแดงไฟเหลืองต้องดูให้ดีนะ